คุณผู้ชมคะนอกจากภาคหน่วยงานแล้วเนี่ยนะคะเรายังได้เห็นพลังของภาคประชาชน
คือพยายามนำความรู้ความสามารถที่ตนเองมีมาแสดงออก
เพื่อน้อมสำนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงราชการที่เก้า
เช่นเดียวกันกับจิตอาสารวมถึงประชาชนปากคลองตลาดแล้วก็ชุมชนใกล้เคียงนะคะ
ได้ร่วมกันจัดงานเป็นซุ้มดอกไม้เพื่อพ่อตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
เปิดให้ประชาชนได้เข้าชมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เมื่อวานนี้ค่ะเป็นวันสุดท้ายนะคะ ซึ่งทั้งจิตอาสารวมถึงชุมชนชาวปากคลองตลาด
ก็ได้ช่วยกันบรรจงเก็บดอกไม้รวมถึงโครงสร้างต่างทั้งหกซุ้ม
เพื่อที่จะเป็นการทำความดีถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงราชการที่ เก้า ค่ะ
ติดตามได้นะคะจากคุณพลอยสจีฤทธิสินค่ะ
จิตอาสาและประชาชนกว่า สองร้อย คน ถือถุงดำและสวมใส่หน้ากากอนามัย
ช่วยกันบรรจงเก็บดอกไม้ออกจากโครงสร้างประดับ
เพื่อเคลียร์พื้นที่บริเวณถนนจักรเพชร
ที่ถูกเนรมิตให้เป็นถนนสายดอกไม้ทอดยาวกว่า สี่ร้อย เมตร
โดยซุ้มดอกไม้มีทั้งหมดหกซุ้ม
ประกอบด้วยซุ้มคนไทย ซุ้มสายฝน ซุ้มรอยเท้าพ่อ ซุ้มบ้าน ซุ้มเลขเก้า และซุ้มมณฑารพ
ร่วมกับชุมชนปากคลองตลาดและสวนดอกไม้ต่าง
เพื่อเปิดให้ประชาชนเข้ามาชื่นชมความงามของซุ้มดอกไม้
ที่สื่อความหมายถึงในหลวงรัชกาลที่เก้า
และเก็บภาพดอกไม้นานาชนิดไว้เป็นที่ระลึก
นางสาวทิติรัฐพลพิพัฒน์อายุ สามสิบห้า ปี
ชาวจังหวัดมีนบุรีที่ได้เดินทางมาพร้อมกับเพื่อนสาวตั้งแต่หัวค่ำ
เพื่อรอเข้าทำหน้าที่เก็บดอกไม้บอกกับทีมข่าวว่า
พอได้ทราบข่าวการรับสมัครจิตอาสาก็เตรียมความพร้อมมาทันที
ด้วยหัวใจที่มุ่งมั่นอยากทำความดี
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่
เก้า ตั้งใจมาช่วยเขาเก็บดอกไม้ค่ะ
เพราะว่าเห็นแบบในข่าวบอกว่าวันนี้วันสุดท้ายแล้วค่ะก็อยากมาช่วยเป็นจิตอาสาทำความ
เพื่อพ่อหลวงครั้งสุดท้ายอะค่ะ เช่นเดียวกันกับเด็กชายทรงราชเกิดอรุณนิมิตอายุ สิบ ปี ที่มากับครอบครัวเพื่อช่วยเก็บดอกไม้
โดยเขาเล่าให้ทีมข่าวฟังว่า
ตั้งใจจะมาช่วยพี่ทำความดีตอบแทนในหลวงราชการที่เก้า
ทรงเหน็ดเหนื่อยพระวรกายเพื่อปวงชนชาวไทย
ซึ่งเทียบไม่ได้แม้แต่เพียงน้อยนิดกับพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์
เพราะว่าในหลวงท่านทำหลายอย่างเพื่อคนไทยนะครับ

สำหรับดอกไม้เหล่านี้จะถูกนำมารวมกันไว้ให้ทางกรุงเทพมหาน

ก่อนที่จะเปิดให้ใช้งานได้ตามปกติ

คนไทยทุกคนก็จะยังคงลำลึกถึงในหลวงราชการที่เก้าเสมอ
และจะมุ่งมั่นทำความดีตามรอยเบื้องพยุคลบาทตลอดไป
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน